เมื่อวานนี้เป็นวันสงกราน

เมื่อวานเป็นวันสงกรานแต่ว่าไม่มีใครออกมาเล่นน้ำค่ะ
ซึ่งทางศูนย์สบคบอกขอบคุณมาก
ที่ให้ความร่วมมือโดยเฉพาะพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ซึ่งปกติแล้วสงกรานจะมีจุดต่างที่จัดงาน
มีประชาชนไปรวมกลุ่มตามจุดที่จัดงานเนี่ย
เป็นหมื่นเป็นพันคนแต่ปีนี้ไม่มีใครออกมาเล่นน้ำเลยนะคะ
แต่พูดถึงเรื่องของตัวเลขเนี่ยเขาก็บอกว่ายิ้มได้นิดนึงนะ
คนที่เพิ่มขึ้นเมื่อวานแต่ย้ำเหมือนเดิมว่ากาดอย่าตกนะคะ
ยังทำมาตรการอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติต่อไปเนี่ยนะคะ
พูดถึงเรื่องของการทำงานศูนย์บริหารสถานการณ์แก้ปัญหาโควิด สิบเก้า หรือสบค.
เขามีการประชุมทุกวันแหละเริ่มตั้งแต่เช้าเลยเนี่ยนะคะ
ได้ผลสรุปออกมาอย่างไรเขาก็จะประกาศออกมาโดยเฉพาะมาตรการต่าง
พลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมค่ะ

ประเมินสถานการณ์เกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจด้วยนะ
ศูนย์สบคก็ทำหลายอย่างแล้วค่ะรวมถึงประเมินเศรษฐกิจด้วย
ผลออกมาคาดว่าอาจจะหนักนะจากโควิดเนี่ยหนักกว่าที่คาดการณ์เอาไว้ด้วย
เพราะสถานการณ์ผู้ป่วยทั่วโลกมันยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
แล้วทั่วโลกมันก็มาส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจไทยอีกที
ส่วนเรื่องของมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดต่าง
จะผ่อนสั้นผ่อนยาวจะอนุโลมหรือจะเข้มงวดมากขึ้นหรือลดน้อยลงในบางเรื่องเนี่ย
เขาก็บอกจะต้องประเมินสถานการณ์จากสบคเป็นรายวันเช่นเดียวกันนะคะ
ส่วนตัวเลขผู้ป่วยโควิดรายใหม่เมื่อวานนี้ค่ะเพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้า รายด้วยกันนะคะ
มีผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบ ราย แต่ยังคงมีผู้เสียชีวิตเกิดขึ้นนะคะ
ผู้เสียชีวิตเมื่อวานที่สองศพด้วยกันมาดูรายละเอียดผู้เสียชีวิตกันหน่อยนะคะ
รายแรกของเมื่อวานนี้แต่เป็นรายที่สามสิบเก้าของประเทศไทย
เป็นผู้ชายไทยอายุห้าสิบหกปีค่ะมีประวัติสัมผัสผู้ป่วยก่อนหน้านี้
เริ่มป่วยตั้งแต่วันที่เจ็ดมีนาคมแล้วก็เข้ารักษาที่โรงพยาบาลเอกชนที่สมุทรปราการ
วันที่สิบสี่มีนาคมอาการตอนที่ไปรักษาคือไข้สูงไอหอบเหนื่อย
จากนั้นเก้าวันค่ะ เหนื่อยมากขึ้น หอบมากขึ้น ต้องใช้เครื่องช่วยหายใจละ
และมาเสียชีวิตวันที่ สิบสอง เมษายนนะคะ
ส่วนผู้เสียชีวิตรายที่สี่สิบเป็นผู้ชายเช่นเดียวกันอายุไม่มากนะคะสี่สิบสามปีค่ะ
เป็นพนักงานบริษัทแต่คนนี้มีโรคประจำตัวเบาหวานไตวายเรื้อรังไขมันในเส้นเลือด
เริ่มป่วย ยี่สิบสาม มีนาคม และจากวันที่เริ่มป่วยนะอาการไม่ดีขึ้นเลย
มาพบแพทย์อีกครั้งที่โรงพยาบาลเดิมห้าเมษายน
เป็นผู้ป่วยที่ถูกวินิจฉัยว่าปอดติดเชื้อส่งตรวจโควิด สิบเก้า
จากนั้น เก้า เมษายนอาการแย่ลงเรื่อยๆ แล้วมาเสียชีวิต สิบสาม เมษายน ภาวะหัวใจล้มเหลวนะคะ
ดูภาพรวมค่ะ ผู้ป่วยสะสม สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า รายในประเทศไทยกลับบ้านได้แล้วครึ่งหนึ่งเลยนะคะ
ราย รักษาตัวอยู่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบเอ็ด ราย เสียชีวิตสะสมทั้งหมดนับจนถึงวันนี้ สี่สิบ ศพค่ะ
อย่าลืมนะคะยังต้องทำต่อเนื่องนะคะมาตรการต่าง
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคระบุว่าแม้ว่าตัวเลขผู้ติดเชื้อมันจะลดลง
แต่ก็ไม่อยากให้ดีใจมากนะเพราะเพราะอะไรเพราะเรามีบทเรียนจากต่างประเทศ
ในบางประเทศ ผู้ป่วยเนี่ยพอเห็นว่าลดลงก็มีการเปิดหลายอย่างผ่อนคลายมาตรการต่างๆ
อย่างเช่นในประเทศจีนเมื่อวานนี้พบผู้ป่วยเพิ่มขึ้นวันเดียวเก้าสิบเก้าราย
หลังจากที่ก่อนหน้านี้บางวันก็พบน้อยบางวันพบเลขตัวเดียวบางวันไม่พบเลย
เขาบอกว่าเรื่องนี้ไว้ใจไม่ได้ซึ่งจากการพยากรโรคนี้ที่อยู่กับเรามา สามสี่ เดือน
ว่าไทยควบคุมสถานการณ์ได้แต่ก็ยังคงไม่น่าไว้วางใจค่ะ
ส่วนบรรยากาศวันสงกรานพาคุณผู้ชมไปดูกันหน่อยเนี่ยนะคะ
ที่กรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้ค่ะก็คือสิบสามเมษายน
คือรัฐบาลประกาศไปก่อนหน้านี้แล้วแหละ
งดจัดกิจกรรมเลื่อนวันออกไปก่อนป้องกันการแพร่ระบาด
บางจุดของกรุงเทพมหานครประชาชนก็ยังทำนะ
ยังทำเกี่ยวกับเรื่องของประเพณีเข้าวัดทำบุญไงคะ
คืออาจจะไม่ได้ไปสาดน้ำแต่ด้วยความที่มีความเชื่อว่ามันเป็นวันปีใหม่ของไทย
ก็อยากไปทำบุญไปทำบุญใส่บาทหน่อย
แต่ว่าเขาก็เว้นระยะห่างนะรวมถึงพระสงฆ์ค่ะ
เอาฉากมากั้นแบบนี้เป็นการป้องกันรวมถึงที่วัดนี่เป็นวัดเสมียนารีนะคะ
มีจุดที่เขามีเจลแอลกอฮอลล้างมือให้บริการผู้ที่มาทำบุญด้วยค่ะ
ส่วนพื้นที่ที่เคยจัดเล่นน้ำสงกรานอย่างถนนเข้าสาร
ปีนี้ไปดูบรรยากาศหน่อยนี่ข้าวสารจริงเหรอคุณ

บรรยากาศเงียบเหงามากความเหมือนที่แตกต่างคือเหมือนนะคะ
ใช่เป็นเทศกาลสงกรานแต่แตกต่างคือนี่แหละ

อยากให้มีการถ่ายรูปและเปรียบเทียบซ้ายกับขวาหน่อยนะคะทำให้หน่อยนะคะ
ดีมากค่ะไม่พบการฝ่าฝืนจัดกิจกรรมใดเลย
ร้านค้าผับต่างปิดเงียบเลย
โดยร้านในระแวกนั้นบอกว่าพร้อมค่ะพร้อมให้ความร่วมมือ
เช่นเดียวกับถนนศรีลมศรีลมปกติก็ต้องคึกคักนะ
ตลอดเส้นทางไม่มีใครฝ่าฝืนเล่นน้ำหรือจัดกิจกรรมใดเลยค่ะ
นี่คือบรรยากาศในกรุงเทพมหานครรวมถึงตัวเลขภาพรวมของโควิดค่ะ